ช่วงนี้มาติดตามเรื่องของความเคลื่อนไหวแวดวงไอทีมรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาว่ามีอะไรอัปเดต
มีอะไรใหม่มาเคลื่อนไหวกันบ้างครับ
และในยุคนี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่าเป็นยุคดิจิทัลแบบนี้อะไรก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นครับ
โดยเฉพาะเรื่องของการซักผ้าปัจจุบันนี้มีการรับซักอบรีดเสื้อผ้าผ่านทางออนไลน์กันแล้ว
เป็นตู้ให้บริการรับซักผ้ากันเลยนะครับ
ที่สำคัญเนี่ยคุณผู้ชมสามารถตรวจสอบเรื่องของผ้าของตัวเองผ่านทางออนไลน์ได้ด้วย
ว่าตอนนี้ขั้นตอนของเสื้อผ้าคุณเป็นอย่างไรชำรุดหรือเปล่า
เสียหายหรือไม่สามารถตรวจสอบได้ผ่านทางออนไลน์นะครับ
ง่ายแล้วที่สำคัญไปรับผ้าตอนไหนก็ได้ไม่ว่าจะเช้าจะดึกจะค่ำแค่ไหนนะครับ
และเป็นตู้บริการซักอบรีดแห่งแรกของเอเชีย
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณจิรภาสุริสุขครับ

ไม่ได้เป็นเพียงแค่ตู้ใส่ของธรรมดา
บริการซักอบรีดอัจฉริยะ
ที่จะเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ของคนเมืองในวันยุ่ง
ให้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ
ไอเดียนี้เกิดจากนักพัฒนาไทยที่เห็นถึงปัญหาของคนเมือง
มักไม่ค่อยมีเวลาทำความสะอาดเสื้อผ้าเอง
และร้านซักอบรีดทั่วไปก็มีข้อจำกัดในเรื่องของเวลา
จึงพัฒนาบริการซักอบรีดแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
มาตอบสนองไลฟ์สไตล์ของคนเมือง
ที่ถือว่าเป็นแห่งแรกในเอเชียค่ะ
ซึ่งหน้าที่ของมันคือทันทีที่เราไปดอกผ้าที่ตู้เนี่ย
มันมีการเชื่อมต่อนะครับระหว่างตัวตู้กับศูนย์กลางเซิร์ฟเวอร์ของเรา
เรารู้ทันทีครับว่าใครไป drop เสื้อผ้าที่ตู้ไหน

เราไม่ได้ใช้พื้นที่เยอะตัวตู้เองนะครับใช้พื้นที่ค่อนข้างน้อย
งั้นมันทำให้เราเนี่ยสามารถแข่งขันกับร้านปกติคือ คุณต้องเปิดเป็นช็อปใหญ่
ผมมีตู้อย่างเดียว คุณต้องมีคน ผมไม่ต้องมีคน
คุณไม่ได้เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผมเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
คุณไม่มีเทคโนโลยีผมมีระบบติดตามทุกอย่างครับ

ทั้งหมดนี้เป็นแบบระบบอัตโนมัติโดยเชื่อมต่อผ่านระบบออนไลน์
ก็จะได้รับก๊าซส่งตรงถึงบ้านแบบนี้
จากนั้นเลือกกดทำรายการส่งซักผ่านหน้าจอ พร้อมการ์ดแต่สแกนที่ตู้
ประตูล็อกเกอร์ก็จะเปิดออกพร้อมใส่ผ้าที่เตรียมมาส่งซักได้เลยค่ะ
จากนั้นก็จะมีเจ้าหน้าที่มาคอยรับผ้าเพื่อนำไปส่งซักยังสำนักงานใหญ่
และผู้ใช้อย่างเราสามารถติดตามสถานะของเสื้อผ้าที่ส่งซักไปได้แบบเรียลไทม์
เสมือนเป็นการติดตามการส่งพัสดุนั่นเองค่ะ
เพราะเสื้อผ้าทุกชิ้นทางเจ้าหน้าที่จะถ่ายรูปและติดบาร์โค้ดไว้
คอยแจ้งเตือนข้อมูลเพื่อป้องกันเสื้อผ้าชำรุดและศูนย์หาย
ภายในเวลา สามถึงหก ชั่วโมงหลังจากที่มีการส่งซักค่ะ
ส่วนการชำระค่าบริการนั้นสามารถจ่ายได้ผ่านบัตรเครดิตค่ะ
เพียงแค่เปิดแอปสแกนเลขหน้าบัตรเครดิต
ใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งวันเสื้อผ้าที่ส่งซักก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ซึ่งสามารถเดินทางมารับช่วงเวลาใดก็ได้ตามที่ผู้ใช้สะดวกเลยค่ะ
ผ้าทุกชิ้นที่ส่งซักเสร็จเรียบร้อยแล้วจะกลับเข้าไปส่งที่ตู้ตามเดิม
ภายในเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมงจนกว่าจะมีผู้ใช้มารับไป
หากเกินเวลาที่กำหนดจะถูกส่งเข้าสำนักงานใหญ่
จนกว่าจะมีผู้ใช้แจ้งให้ส่งใหม่อีกครั้งค่ะ
ส่วนอัตราค่าบริการนั้นมีตั้งแต่ สามสิบ บาทขึ้นไปค่ะ
มีทั้งหมด สี่สิบเจ็ด จุดทั่วกรุงเทพตามคอนโดติดแนวรถไฟฟ้า
และมีจำนวนผ้าที่ส่งซักกว่า สองหมื่น ชิ้นต่อเดือน
พร้อมผู้ใช้บริการกว่า สามพัน ราย
โดยตั้งเป้าจะขยายให้ได้ หนึ่งร้อย จุดในปีนี้
และเตรียมเปิดสาขาที่ประเทศสิงคโปร์ในช่วงเดือนมีนาคมนี้ค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นบริการแนวคิดใหม่
เพียงแค่ประยุกต์จากปัญหาใกล้ตัวก็ทำให้ชีวิตง่ายยิ่งขึ้นค่ะ
จีรภาสุริสุข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน